อันนี้เขาเป็นนุ่มล่ามปกติของเขาอยู่แล้ว
แต่ล่าสุดอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ไปพร้อมกันนะคะ
เขาลุกขึ้นมาแปลงร่างเนี่ย

เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะปังสุดนะคะ

ซึ่งหนุ่มเขื่อนเองเขาได้ให้เหตุผลในการลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะ
เขาบอกว่าจุดยืนของเขาก็คือตัวตนที่เขาอยากเป็น
บางวันฉันก็อยากเป็นผู้ชายล่ำคอยเทคแคร์คนรอบข้าง
บางวันฉันก็อยากเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ให้คนอื่นมาดูแลบ้าง ซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ทำแล้วก็ได้เป็นอะไรอย่างที่ใจต้องการ ซึ่งลุคแต่งหญิงของเขื่อนครั้งนี้นะคะ เตรียมฉายทางบล็อกของตัวเอง กับคอนเทนต์ที่จะมาพูดถึง แอล

ก็เข้าสู่ประตูวิวาไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้กับหวานใจนอกวงการนะคะ
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องแล้วก็ศิลปินร่วมรุ่นไปร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีกับชีวิตคู่ของจองเบและภรรยาด้วยนะคะ
คือต้องบอกว่าทั้งห้านุ่มเนี่ยตอนนี้เขาก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง
ซึ่งเป็นเส้นทางที่สวยงามตามแบบฉบับที่ตัวเองเลือกเอาไว้นะคะวันนี้ค่ะ ใช่